สาราทรงไทยริมแม่น้ำแม่กรองครับ
สมุทรสงครามระหว่างที่พ่อค้าแม่ค้าขายของ

ด้านบนเป็นสาราทรงไทยพื้นเป็นซีเมนนะฮะ
จู่มันพังลงไปในแม่น้ำแม่กรอง
กว่าทุกคนลงน้ำไปบาดเจ็บรันนาวแล้วก็ศูนย์หายกันด้วยนะครับ
ติดตามคลิปเหตุการณ์ขณะที่มีการเกิดเหตุครับ

คือเสียงตอนต้นคือเราปล่อยไม่หมด

แม่แล้วก็ร้องไห้ดังมาแล้วบอกช่วยแม่หนูด้วย
แม่หนูโดนทับแล้วก็ตะโกนร้องเรียกแม่อยู่อย่างนั้นนะคะ
เป็นเสียงกรีดร้องเสียงร้องของทุกคนด้วยความกลัว
เมื่อสักครู่เห็นไหมผู้ชายคนนั้นแขนหักเลยนะฮะ

นิ้วขาดนะครับนี่คือผู้เคาะร้ายทั้งหมด
ใกล้กับวัดเพชรสมุทรวรวิหาร
มันคือแหล่งท่องเที่ยวริมแม่น้ำแม่กรอง
คนเยอะขายของกันของกินต่าง
ซุดตัวพังลงไปกวาดทุกอย่างลงไปในแม่น้ำ
ประชาชนนักท่องเที่ยวพ่อค้าแม่ค้าตกลงไป
บาดเจ็บ ยี่สิบสาม ราย แล้วศูนย์หาย สอง ราย
หาก็หาไม่เจอนะครับ
แล้วภาพที่มันสยองที่เราแชร์กัน
ก็คือเป็นภาพของชายสูงอายุที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี่แหละนะฮะ
แขนหักนิ้วขาดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็ยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นหลังเกิดเหตุ
นะก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะมีคนเยอะเกินไป
ดินมันอ่อนแล้วสารามันรับน้ำหนักไม่ไหว
ก็เลยซุดตัวกวาดทุกอย่างลงไปในแม่น้ำแบบนี้
คือต้องบอกว่าเมื่อวานวันพระใหญ่
หลายคนไปทำบุญที่วัดสาราเนี่ยก็อยู่ใกล้วัด
บางคนแล้วมันคือช่วงประมาณเที่ยงบ่าย
คนไปนั่งพักไปนั่งกินข่าวซื้อของซื้อของกันด้วย
หลังจากเกิดเหตุกู้ภัยก็เข้าไปในพื้นที่
ไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุข้างมันเป็นท่าเรือ

ก็นำคนเจ็บทั้งหมดขึ้นมาจากน้ำส่งโรงพยาบาล

แล้วก็ทางด้านของนายประจินทานสิริสิน

ก็นำหัวหน้าส่วนต่างที่เกี่ยวข้อง
เรียกรถเครนขนาดใหญ่มา

เพราะว่าก็อย่างที่บอกมีคนหายไปสองคน

ถ้ามันลึกลงไปอีกมันจะหาคนที่สูญหายไม่เจอ
น้ำลึกลงไปสิบสองเมตรแล้วมันไหลแรงมาก

เฉพาะกิจอำนวยความสะดวกให้กับญาติญาติคนเจ็บและผู้สูญหาย
แล้วก็มีการส่งชุดนักประดาน้ำลงไป
งมคนหายอีกสองคนแต่มันค้นหายากมาก
มากเพราะน้ำหลังเกิดเหตุปุ๊บ
น้ำมันกำลังเริ่มขึ้นมาเรื่อย

เมืองต้นก็สั่งปิดสาราที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมดเอาไว้
เอาคนออกไปให้หมดครับแล้วก็ปิดถนนริมตลิ่ง

แล้วก็เตรียมเข้าไปหาสาเหตุที่มันเกิดขึ้นว่า

คุณผู้ชมนี่ฮะภาพเปรียบเทียบ
ก่อนหลังด้านซ้ายคือภาพปกติ

ขวามือเป็นท่าเรือ

ใช่คือเหมือนไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ
มันหายไปเลยครับไม่มีแม้กระทั่งต่อหม้อ
ไม่มีอะไรไม่มีเสาไม่มีอะไรเลยครับ

มันกวาดลงไปแบบนี้เลยนะฮะนะฮะ
ทางด้านของนายสมศักดิ์นวลพิจิตรอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นพ่อค้าขายข้าวหมูแดงอยู่ที่นี่แหละสารานี้
คนนี้เขาบอกว่าก่อนสาราจะพังลงไปเนี่ยนะ
มีลูกค้านั่งกันอยู่ตามโต๊ะต่างครึ่งสารา
ต่อมาตัวสารามันเริ่มสั่น
สั่นเริ่มเอียงลงไปในแม่น้ำแล้วก็พังทันที
ตนนะออกมาเนี่ยก่อนที่จะรีบออกมาทัน
ก่อนที่จะตกลงไปในน้ำนะฮะเอาไปฟังเสียงของคุณสมศักดิ์
เป็นพ่อค้าขายข้าวขาหมูข้าวหมูแดงนะฮะ ก็ขายอยู่มันก็มาล่มประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงหล่นเกือบบ่ายโมง ก็ไม่ทันครับคนอยู่ศาลาไม่ทัน ไม่ทัน ตกน้ำหมดเลยไม่ทันครับ วิ่งหนีทันไหม ไม่ทัน ตกน้ำกันหมดเลย แล้วพี่ก่อนหน้านั้นศาลาเนี่ยเสาเสามันปกปรก
มันเริ่มก่อนแล้วมันก็ มันเพิ่งจะมาหักเพราะมัน น่าจะเพิ่งหักแล้วว่า มันหักก็
ช่วงตอนที่สั่นมันน่าจะหักแล้วล่ะ
หักประมาณสามต้น แล้วเสาเอียงต้นหนึ่ง

มันเอียงอยู่ริมก็ ริมคลอง ช่วงปลายปลายเป็นริมมัน เอียง ริมคลองก็ริมไหน

ขณะที่แม่ของคนที่สูญหายนะ

แล้วก็หวังว่าจะช่วยขึ้นมาได้นะฮะ

บ้านอยู่ใกล้กันคือแม่เขาไปเรียกเรา

หลานจมน้ำแค่นั้นแหละค่ะก็เลยวิ่งรถออกมาด้วยกันเลย
ก็ขอให้มีหวังว่าเจอไม่เป็นไร ขอให้ว่ายน้ำ

ความหวังมันน้อยมันนานแล้วอะ อืมนะฮะ
สำหรับคนเจ็บจากการบรรยายงานของศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ
ณหอประชุมเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม

บาดเจ็บเล็กน้อยกลับบ้านไปแล้วสิบห้าคน
ณที่เกิดเหตุเมื่อวานศูนย์หายสองคน
ก็คือมีนางสุรีอุราชื่นกับนางพรพิไลเสือเล็ก
นะฮะก็หากันทั้งคืนเลยนะครับ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องของการก่อสร้างสาราหน่อย
คือจริงแล้วเนี่ยมันมีกฎควบคุมอยู่นะคะ
ว่าการก่อสร้างอาคารหรือสาราอะไรก็ตามที่มันอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำเนี่ยนะคะ
กฎหมายควบคุมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าแหล่งน้ำสาธารณะกว้างไม่เกินสิบเมตร
จะต้องร่นแนวอาคารให้ห่างเขตแหล่งน้ำไม่น้อยกว่าสามเมตร
ถ้าแหล่งน้ำกว้างตั้งแต่สิบเมตรขึ้นไปต้องร่นแนวอาคารไม่น้อยกว่าหกเมตร
และถ้าแหล่งน้ำสาธารณะนี้มีความกว้างตั้งแต่สิบเมตรขึ้นไปและมีขนาดใหญ่
อย่างเช่นเป็นบึงเป็นทะเลหรือเป็นทะเลสาบเนี่ย
ต้องร่นมาเนี่ยไม่น้อยกว่าสิบสองเมตรนะคะ

คือที่เขาต้องการให้ร่นถอยมาเพราะก็อย่างที่คุณทัศนัยบอกนี่แหละ

สูญหายไปสองนะฮะแล้วล่าสุดนั้นก็ก็เป็นเป็นข่าวดีที่เจอ
แต่ก็เป็นข่าวเศร้าเพราะว่าเขาเสียชีวิตคือเมื่อวานเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็พยายามอย่างสุดความสามารถมีการสลับกำลังเปลี่ยนกันมา
มางมร่างของผู้สูญหายทั้งสองท่านนะคะ
ที่สุดแล้วเมื่อคืนสักประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
ประดาน้ำยืนยันอย่างเป็นทางการนะคะว่าพบผู้สูญหายแล้วทั้งสองคนก็คือ
คุณสุรีอุราชื่นเป็นแม่ค้าขายอาหาร
แล้วก็นางสาวพรพิไลเสือเล็กเป็นลูกค้าที่มารับประทานอาหาร

คือศพติดอยู่ใต้หลังคาสาราที่ถล่ม
ตอนแรกเนี่ยยังไม่สามารถนำทั้งสองศพขึ้นมาได้

ทั้งเรื่องของความมืดทั้งเรื่องของระดับน้ำที่มันเพิ่มขึ้นมา
ทำให้ยากต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่
และที่สำคัญตอนแรกกะว่าจะยกสาลาทั้งสาลาขึ้นมา
เพื่อที่จะนำทั้งสองศพขึ้นมาให้ได้

คือเจ้าหน้าที่หน้างานเนี่ยเขาประเมินกันแล้วแหละว่าถ้าเกิดว่า
ยกขึ้นมาทั้งสาลาเนี่ยสาลามันอาจจะถล่ม
แล้วอาจจะเป็นอันตรายต่อชุดที่เข้าไปให้การช่วยเหลือ
เพราะฉะนั้นจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่บริเวณหน้างานมีการประเมินกันใหม่
มีการวางแผนงานกันใหม่คือยกแบบแยกชิ้นส่วน
มีการเปลี่ยนเป็นให้นักประดาน้ำลงไปผูกเชือก
แผ่นปูนที่ทับร่างของผู้เสียชีวิต
ให้รถเครนดึงแผ่นปูนออกทีละแผ่น
จนสามารถที่สุดแล้วนำศพแรกขึ้นมาได้
หลังจากที่ค้นหากันสักประมาณสิบสองชั่วโมง
ศพแรกที่สามารถนำขึ้นมาได้
ก็คือคุณสุรีอุราชื่น
อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นแม่ค้าขายของอยู่ในสารานั่นแหละ
สภาพศพที่นำขึ้นมาเนี่ยนะคะคือขาขวาหักผิดรูป
ใบหน้าด้านซ้ายบวมช้ำลักษณะเหมือนโดนแผ่นปูนกระแทกค่ะ
ทีนี้ศพที่นำขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องส่งให้กับคุณหมอนิติเวศ
ชนะสูตรศพต่อไปนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยคืออะไร
เพราะว่าต้องระบุในใบบรณบัตรเนี่ยนะคะ
ส่วนอีกศพหนึ่งก็คือคุณพรพิไลเสือเล็กอายุยี่สิบสี่ปี
ลูกค้าที่มาทานอาหารจนถึงตอนนี้หกโมงสามสิบเก้านาที
ยังไม่มีรายงานนะคะว่าสามารถที่จะกู้ขึ้นมาได้แล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าก็จะรายงานเพิ่มเติมให้ทราบนะคะ
ก็เป็นสิ่งที่ต้องแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิต
ก็ต้องต้องมีการตรวจสอบสาราริมน้ำทั้งหมดแหละว่ามันปลอดภัยดีหรือเปล่า อืม